ส่วนช่วงแรกแบบนี้อยากจะพาไปเที่ยวพิศนุโลกนะฮะ
ไปที่นั่นเนี่ยรับรองว่าติดอกติดใจกันเป็นแถว
มีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าชวนไปไหว้พระที่พิศนุโลกด้วย
ไปไหว้พระพุทธชินราชที่วัดใหญ่
รู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ว่าที่ผมจะพาไปเนี่ยนะครับ
อยู่ที่บ้านน้ำจวงตำบล บ่อภาคอำเภอชาติตรการนะครับที่นั่น
โอ้โหเขาก็มีทีเด็ดเหมือนกันนะ

สงสัยเป็นเสียงโทรศัพท์ที่เราจัดเอาไว้ให้นะ

โอ้โหเสียงของน้ำตกเนี่ยนะฮะดังสนั่นแล้วก็น่าไปเที่ยวเป็นอย่างมาก

ดูเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวก่อน
ที่นี่เขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย
โดยเฉพาะนี่แหละครับการทำนาขั้นบันไดกว่าพันไร่นะครับ
นี่เห็นไหมกำลังออกดอกออกผลกันเลยทีเดียว
แล้วก็มีต้นมงต้นไม้ดอกมงดอกไม้

กำลังขึ้นเลยในตอนนี้เพราะว่าเป็นช่วงฤดูกาลของมัน

หน้าหนาวมาแล้วถึงแม้ว่าจะมีฝนตกบ้างก็ตาม
แต่ก็ยังเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวหนุ่ยนะจ๊ะนอกจากนี้บริเวณรอบหมู่บ้านนะครับ
ยังมีน้ำตกที่สวยงามอีกสองแห่ง
นี่คือน้ำตกตาดปากั้งและน้ำตกตาดจวง
โดยน้ำตกตาดปากั้งนะครับอยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียงห้าร้อยเมตร
ไปไม่ไกลเท่าไหร่ขณะที่น้ำตกตาดจวงเนี่ย
อยู่ติดกับหมู่บ้านน้ำจวงนักท่องเที่ยวครับ
สามารถเดินทางไปเที่ยวชมได้สะดวกสบายครับ
และที่สำคัญทั้งสองแห่งนี้มีความงดงามตามธรรมชาติ
ที่ถูกซุกซ่อนตามขุนเขาของบ้านน้ำจวก
เอาไว้ให้คุณผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยวไปค้นหากันนะครับที่นี่
แล้วมาที่นี่นะยังได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์วิถีชีวิตของชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่แหละครับเขายังคงวัฒนธรรมของกลุ่มชาติภัณฑ์มงค์อย่างสมบูรณ์
กลายเป็นสถานที่ที่น่าสนใจสามารถมาท่องเที่ยวกันได้

ใช่ครับสวยงามขนาดนี้ใครที่ยังไม่เคยไป
ว่าที่จังหวัดพิศนุโลกไม่ควรจะพลาดนะครับที่ บ้านน้ำจวงตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตรการจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
สวยงามมากๆเลยนะคะเห็นดอกไม้แบบนี้ก็สดชื่นเห็นธรรมชาติได้สัมผัสใกล้ชิดแบบนี้ก็ทำให้เราสดชื่นกระปี้กระเป๋ามีพลังด้วย ใช่
ว่าไงนะอ๋อพิศนุโลกนะโอเค
เมื่อกี้เพิ่งอ่านไปแล้วก็อย่าลืมจองที่พักให้ด้วย
เดี๋ยวจะส่งคุณนิวนาวแล้วก็น้องใบตองไปเที่ยว
ส่งคืนกลับสู่ธรรมชาติโอเคนะสวัสดี
เมื่อกี้โทรศัพท์ที่เข้าไงเสียงเข้ามาเมื่อกี้

สัตว์ป่าสงวนอุทยาน

ใช่ จะส่งพวกเรากลับ เหรอคะ?

ผมอยู่ในเมืองนี่แหละเคยไปมาแล้วแล้วเขาไล่ออกมา